ไปอีกหนึ่งความรักของคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อเนี่ย
ล่าสุดน้องสาวคุณหนิงปณิตาเนี่ยแชะภาพ

น้องสาวยายนิงยายนิงอาจจะไม่ว่างช่วงนี้

แชะภาพหนิงแชะภาพแอมพิธาน
ก็เนี่ยน้องสาวเนี่ยตัวดีนั่นทำไมไปตบกับคนอื่นแทน
อีน้องเนี่ยตัวดี ตบ คือสรุปพูดว่า Merry Christmas
อีนางคนโดนตบอีกคนโดนตบก็หน้าตบ
คุณพี่คะคดียังไม่สิ้นสุดคุณพี่
เขาเพิ่งแจ็คกับวูดดี้เพิ่งขึ้น

คนดูว่าอ้ำกับแอมน่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุดแล้ว
ยายแนน ยายแนนก็ไปถ่ายรูปกับแอมพิธานปุ๊บนะฮะ

แฟนคลับก็เลยเฮกันเบาเมื่อสาวอ้ำไปคอมเมนต์ในภาพของแนน

แล้วก็อย่างที่ว่ากันว่าหลายๆคนอยากจะแบบว่าให้อ้ำกับแอมเนี่ยกลับมาคืนดีกัน นะฮะ น่ะ

เมื่อกี้มีไลน์มาถามว่าคุณพี่เหมียวคะคุณพ่อสบายดีไหมคะ
ขอบคุณค่ะสบายดีค่ะ
ก็อายุมากแล้วแต่ก็ยังสบายดีนะคะตามอัตภาพค่ะ
ณเดชน์คุกิมิยะนี่เขาบอกว่ายา
ให้อะไรเป็นของขวัญวันเกิด คุณขาให้อะไรเนี่ยกำไลข้อมือ แต่ไม่ใช่กำไล
คู่นะครับ คือชอบมากขอบคุณยาย่าที่ซื้อให้ ของขวัญของเขาที่ให้กับตัวเองคือบริจาคเงินทุนการศึกษาและคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนที่จังหวัดเลย
หล่อและยังใจดีสุด

เพิ่งยี่สิบห้า นางจะเอาอะไรมาตกเนาะแม่นางให้ทำบุญตลอดเวลา

ห้าแม่เขายังน้องฉันเลยน้องเยอะด้วย
ตอนนี้แม่แม่ดาราเป็นน้องเราหมดแล้วค่ะพี่ม้าไม่ต้องกลัวเรื่องนี้นะ
แล้วเขาบอกว่าเรื่องแก๊งล่มจะรีเทิร์นณเดชน์ว่าไงณเดชน์ว่ายังไม่ทราบอะไรเลย
ก็มีเจอทุกคนนะเจอกันตามงานเรื่องเจอกันปล่อยให้เป็นไปตามโอกาสที่มันที่มันจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดขึ้นนะคะ
นี่ณเดชน์ก็บอก ไหน
ไม่คู่กันเนี่ยเวลามันอยู่กันเป็นนานหน้าคล้ายกันเมื่อก่อน
ฉันมีผัวฉันก็หน้าคล้ายผัว อ๋ออีกแล้วฉันมีผัวหน้าคล้ายผัว

ของคุณแม่มดหน้าไม่คล้ายกันนะ